มากันที่คุณแม่สุดแซ่บอีกหนึ่งคนอย่างสาวหนิงปณิตาค่ะ
กลับมาจากทริปเมาดีฟสุดร้อนแรงเรียบร้อยแล้ว
ไปโพสต์ท่าแอ่นหน้าแอ่นหลังแข่งกับคุณอ้ำมาอยู่
ใช่แล้วก็นี่แหละค่ะถึงวันเกิดของเธอนะคะ
เธอก็ควงลูกสาวตัวน้อยค่ะไปทำบุญใหญ่ด้วยค่ะ
ฉันนี่เป็นเอฟซีตัวจริงน้องนิรินเลยนะ

นี่ค่ะคุณแม่สุดแซ่บคนนี้นะคะหนิงปณิตา
มีการโพสต์ไอจีแสนหวานครบรอบวันแต่งงานห้าปี
แล้วก็อวยพรวันเกิดให้กับภรรยานะคะ
แล้วก็น้องนิรินลูกสาววัยสี่ขวบ
ที่มีวันคล้ายวันเกิดก็คือสิบสี่ธันวาคมวันเดียวกันเลย
พร้อมกับลงท้ายด้วยข้อความสุดโรแมนติกว่า
ในขณะที่เพื่อนซีอย่างสาวอ้ำพัชราภาเมปฏิดานะคะ
ก็มีการโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวอวยพรวันเกิดให้กับเพื่อนสาวค่ะ
กลางดึกถึงจังหวัดนครราชศรีมาเลยทีเดียวค่ะ
ส่วนเช้านี้นะคะเจ้าของวันเกิดก็พาลูกสาวตัวน้อย
ไปทำบุญสร้างพระโพธิสัตว์อวโลกิเตสวนที่วัดป่าธรรมชาติ
โดยมีเหล่าฟอลลอเวอร์ค่ะร่วมอวยพรวันเกิดให้
กับทั้งคุณแม่แล้วก็คุณลูกคนสวยเลยค่ะ ไม่อยากพลาดรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเราแซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง กด subscribe ไทยรัฐทีวี
แล้วคุณจะไม่พลาดรายการดีๆ อีกต่อไป